เราจะได้รับชมกันการถ่ายทอดสดนะครับ

ซึ่งคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าอยู่นอกบ้านณขณะนี้
อาจจะรับชมได้บริเวณจอขนาดยักษ์

หรือถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยู่หน้าจอณขณะนี้แล้วนะครับ

ผู้ที่จะบรรยายแบบสดก็คือคุณชัยรัฐถมยา
บรรณาธิการข่าวต่างประเทศของไทยรัฐทีวี

ก็ตื่นเต้นแล้วก็ภาคภูมิใจแทนคนทั้งประเทศเหมือนกัน

ถือว่าเป็นวาระพิเศษนะครับ

ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ทางด้านของสหประชาชาติ
จะมีการสะดุดีกับผู้นำในหลายประเทศ
แต่ว่าคนที่เขาเลือกขึ้นมานั้นจะต้องมีผลงานที่โดดเด่นจริงนะครับ

เป็นวาระพิเศษที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยนักนะครับ

คุณผู้ชมก็จะได้ไปชมบรรยากาศสดกันที่สหประชาชาตินะครับ
ซึ่งในวันนี้ได้มีการประชุมในวาระพิเศษ
เพื่อสะดุดีแล้วก็เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
ในครั้งนี้ซึ่งก็จะมีบรรดาประธานของ ห้า ภูมิภาค
ขึ้นไปกล่าวสะดุดีในครั้งนี้
รวมไปถึงเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำสหประชาชาติ

แล้วก็จะไปปิดท้ายด้วยเอกอัครราชทูตไทยประจำสหประชาชาติด้วย
ซึ่งก็ถือว่าวาระทั้งนี้นะครับเป็นวาระที่พิเศษจริง
ไม่ค่อยที่จะเกิดขึ้นเท่าไหร่นักนะครับ
ช่วงนี้เราไปดูบรรยากาศกันสดสักครั้งนะครับ
ที่สหประชาชาติในขณะนี้นะครับ
ซึ่งกำลังมีการเตรียมการกันอยู่นะครับ
ในเวลาประมาณ สิบ นาฬิกาตามเวลาในท้องถิ่นที่นครนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกานะครับ
ก็จะได้มีการเริ่มการประชุมวาระพิเศษนะครับ
คุณสุรินพิสุวรรณนะครับเลขาธิการอาเซียน
ผู้ที่จะขึ้นพูดเป็นคนแรกในวันนี้ก็จะเป็นประธานในการประชุม
นั่นก็คือคุณปีเตอร์ทอมสันซึ่งเป็นตัวแทนจากประเทศฟิจิ
จากนั้นก็จะมีประธานของ ห้า ภูมิภาคในโลกนี้นะครับ

กล่าวสะดุดีแล้วก็เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ก็จะเริ่มจากผู้แทนจากทวีปอาฟริกานะครับมาจากประเทศไนเจอร์
จากนั้นก็จะเป็นประเทศจอร์เจียซึ่งอยู่ในยุโรปตะวันออก
จากนั้นก็จะเป็นคูเวตซึ่งเป็นตัวแทนของตะวันออกกลางนะครับ
แล้วก็เป็นสหราชอาณาจักรซึ่งเป็นตัวแทนของยุโรป
แล้วก็มีชิลีนะครับซึ่งจะเป็นตัวแทนจากทวีปอเมริกาใต้
ซึ่งก็จะเป็นเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติ
ก็จะขึ้นพูดเนื่องจากว่าที่ทำการใหญ่ขององค์การสหประชาชาตินั้น
ตั้งอยู่ที่นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา
แล้วก็จะไปปิดท้ายกันที่เอกอัครราชทูตคุณวีรชัยพลาไสยนะครับ
ซึ่งเป็นเอกราชทูตไทยประจำอยู่ที่สหประชาชาติ
ซึ่งอีกสักครู่ก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้อันนี้จะเป็นพิธีอย่างเป็นทางการ
เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาที่จริงแล้วในบันคีมุน
เลขาธิการสหประชาชาติก็ได้มีการแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดชไปแล้วหนึ่งครั้ง
เราจะย้อนกลับไปดูภาพที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมนะครับ
นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อในบันคีมุน
เลขาธิการสหประชาชาติก็ร่วมแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
ไปยังพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ รัฐบาลและก็ประชาชนชาวไทยนะครับ
ต่อการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พร้อมกับยกย่องนะครับการอุทิศพระองค์ให้กับประเทศชาติมาอย่างยาวนาน
รวมถึงมรดกของพระองค์ในการทรงเป็นผู้นำที่ล้อมรวมประเทศให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน

พระองค์ทรงเป็นที่เคารพรักของปวงชนชาวไทย
แล้วก็ได้รับความเคารพนับถือจากนานาประเทศ
โดยสหประชาชาติก็เคยทูลกล้าวทูลกระหม่อม
ถวายรางวัลความสำเร็จสูงสุดด้านการพัฒนามนุษย์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ
ซึ่งเลขาธิการสหประชาชาติก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า

สารต่อพระราชกรณียกิจอันเป็นคุณูประการ

แล้วก็เคารพต่อสิทธิมนุษยชนทั่วไป
ซึ่งหลังจากที่ได้กล่าว
จบนะครับบรรดาผู้แทนประเทศที่เข้าร่วมประชุม
ก็ได้ร่วมกันยืนสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาที
เพื่อแสดงความอาลัยน้อมถวายด้วย
นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม
แต่ว่าเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ต่อไปนี้นะครับ
ก็จะเป็นบรรดาประธานของบรรดาภูมิภาคต่างๆในโลก
ที่เป็นสมาชิกขององค์การสหประชาชาตินะครับ
ที่จะสลับหมุนเวียนกันขึ้นไปเป็นการกล่าวสะดุดี
แล้วก็เทิดพระเกียรติอย่างที่บอกไปนะครับว่าสหประชาชาตินั้น
ให้ความสำคัญแล้วก็ยกย่องพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เป็นอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการพัฒนามนุษย์อย่างรางวัลที่มอบให้ในปี สองพัน
ถือว่าในหลวงราชการที่เก้า
เป็นเพียงพระองค์เดียวในโลกตอนนี้นะครับ
ที่ได้รับรางวัลอันนั้นอันทรงเกียรตินั้นนะครับ

เลขาธิการสหประชาชาติในสมัยนั้น
ก็เป็นผู้ที่เดินทางมาที่ประเทศไทย
แล้วก็ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลด้วยตัวของเขาเองนะครับ
ซึ่งทางสหประชาชาตินั้นก็ให้เหตุผลนะครับว่า
การที่ได้น้อมถวายรางวัลอันทรงเกียรตินี้
ก็เนื่องจากว่าตลอดพระชนชีพของในหลวงราชการที่ เก้า
ทรงให้ความสำคัญต่อการพัฒนามนุษย์มาโดยตลอดนะครับ
ซึ่งนั่นก็สอดคล้องกับเป้าหมายของสหประชาชาติ
ที่เห็นว่าการพัฒนามนุษย์นั้นถือว่าเป็นเป้าหมายที่สำคัญ
เพราะการพัฒนามนุษย์จะช่วยกำจัดทั้งความยากจน
พัฒนาศักยภาพของคน แล้วก็ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง

ซึ่งสามารถที่จะนำไปปรับใช้ไม่ว่าจะเป็นปัจเจกบุคคล
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานเอกชน
สามารถที่จะนำน้อมนำนะครับเอาแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ได้
ดังนั้นสหประชาชาติจึงเห็นเป็นอย่างยิ่งว่า
ควรที่จะทูลกล้าวทูลกระหม่อม
ถวายรางวัลอันทรงเกียรติแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
แล้วก็อีกสักครู่นะครับเดี๋ยวเราก็จะได้เห็น
บรรดาสมาชิกของสหประชาชาตินะครับ
ที่จะขึ้นไปกล่าวแสดงสะดุดีแล้วก็เทิดพระเกียรติ
แด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ซึ่งคุณสุรินทร์พิศ
นะครับอดีตเลขาธิการอาเซียน ซึ่งเมื่อสักชั่วโมงชั่วโมงสองชั่วโมงที่ผ่านมาได้ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับไทยรัฐทีวี ก็จะอยู่ในที่ประชุมนี้ด้วยนะครับ
ซึ่งอีกสักครู่เดี๋ยวเราก็จะไปติดตามบรรยากาศกัน
เพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ในขั้นของการเตรียมการ
ซึ่งตามกำหนดการบอกว่าจะเริ่มที่เวลาประมาณ สิบ นาฬิกา
หรือว่าประมาณสามทุ่มของบ้านเราครับ
ตอนนี้การประชุมก็ยังไม่เริ่มขึ้น
นะครับอีกสักครู่ก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
อย่างที่บอกไปนะครับว่าทางด้านของสหประชาชาตินั้น

ซึ่งถือว่าเป็นบุคคลเดียวในโลกนะครับ

ชื่อว่ารางวัลความสำเร็จสูงสุด
ในด้านการพัฒนามนุษย์นะครับ
ด้วยความที่ตระหนักถึงในพระมหากรุณาธิคุณ
พระองค์ได้ทรงอุทิศพระวรกายอย่างยาวนานนะครับ
ในการที่ผลักดันพัฒนาทรัพยากรมนุษย์
ก้าวหน้าเป็นรูปธรรม
และอย่างที่บอกไปสักครู่นะครับว่านายโคฟี่ อันนาน
แล้วก็ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัล
ให้กับในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่วังไกลกังวลนะครับ
ก็ได้ให้เหตุผล ในการถวายรางวัลในครั้งนั้นนะครับว่า
พระราชดำริของในหลวงราชการที่เก้านะครับ
ในเรื่องของการพัฒนาการเกษตรขนาดเล็ก
ที่เป็นรากฐานของสังคมไทย
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระองค์ในหลายโครงการนะครับ
ก็ได้สร้างประโยชน์ให้กับประชาชนหลายล้านคนในชนบททั่วประเทศ

ไม่ได้มีการแบ่งแยกสถานะเชื้อชาติ หรือว่าศาสนานะครับ
ซึ่งความสำเร็จของโครงการพัฒนาที่สูงในภาคเหนือ
ตามแนวพระราชดำรินั้นก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนพื้นที่
ในการปลูกฝิ่นมาเป็นพื้นที่ในการทำการเกษตร
ให้กับบรรดาชาวเขาที่อยู่ในบริเวณพื้นที่
ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก
ในการพลิกพื้นที่ในการปลูกยาเสพติด
ให้มาปลูกพื้นที่ทางให้มาเป็นพื้นที่ในการปลูกพืชผลทางการเกษตร
ซึ่งหลายประเทศก็พยายามที่จะนำแนวทาง
ในการพัฒนาเหล่านี้ไปปรับใช้ในประเทศของตนเอง
ผมยังคงจำได้ว่าในช่วงที่
ฟกานิสถานได้ถูกปลดปล่อยจากกลุ่มตอริบานใหม่ๆ
ก็ได้มีการติดต่อมาทางในโครงการในพระราชดำริ
เช่นเดียวกันเพราะว่าอย่างที่ทุกท่านได้ทราบ
ว่าที่อัฟกานิสถานนั้นเป็นพื้นที่ปลูกฝิ่นขนาดใหญ่

เพราะฉะนั้นรัฐบาลอาฟกานิสถาน
ภายหลังจากที่สามารถขับไล่กลุ่มตอลิบานออกไปได้แล้ว
ก็ต้องการที่จะลบภาพลักษณ์ที่เป็นลบนั้นทิ้งนะครับ
ต้องการที่จะพลิกฟื้นพื้นที่
ในการที่จะปลูกฝิ่นให้เป็นพื้นที่ทางการเกษ
เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องมีการส่งคนนะครับ
มาศึกษาความเป็นไปได้
ในการที่จะนำเอาแนวพระราชดำริ

ไปปรับใช้ที่ประเทศอาฟกานิสถาน

ต่างชาติได้มองเห็นในแนวพระราชดำริ

ก็ยังให้ความสำคัญต่อการสร้าง
นวัตกรรมใหม่ที่เป็นเครื่องมือ

รวมไปถึงในเรื่องของสาธารณสุขนะครับ
ก็ได้เน้นถึงความเป็นอยู่ที่ดีของเด็ก
การเพิ่มโอกาสเข้าถึงการศึกษา
แล้วก็การสนับสนุนทุนการศึกษาแก่ผู้พิการนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียวนะครับ
ดูเหมือนว่าตอนนี้ประธานในการประชุม
ได้มานั่งประจำที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

คงจะเริ่มในอีกสักครู่ในไม่ช้านี้นะครับ
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบโมงหกนาทีนะครับ
ในเวลาตามเวลาท้องถิ่นในขณะ
คิดว่าอีกสักครู่ก็คงจะเริ่มโดยประธานถ้าเกิดว่า ตามที่คุณสุรินทร์พิสุวรรณอดีตเลขาธิการอาเซียนได้ให้ข้อมูลไว้ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นคุณปีเตอร์ทอมสัน
ซึ่งเป็นตัวแทนจากประเทศฟิจิก็จะเป็นประธานในการประชุมในครั้งนี้
แล้วก็จะเป็นผู้ที่กล่าวสะดุดีแล้วก็เทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ เก้า ก่อน
หลังจากนั้นแล้วก็จะเชิญบรรดาประธาน ห้า ภูมิภาคทั่วโลก
ในแต่ละภูมิภาคนั้นขึ้นกล่าวทีละคน
หลังจากนั้นก็จะเป็นตัวแทนจากสหรัฐอเมริกานั่นก็คือเอกอัครราชทูต
สหรัฐอเมริกาประจำสหประชาชาติก็จะเป็นผู้ที่ขึ้นกล่าวสดุดีเทิดพระเกียรติ
แล้วก็จะไปปิดท้ายกันด้วยเอกอัครราชทูตไทยประจำสหประชาชาติ
จะเป็นผู้กล่าวปิดท้าย
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่า
เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนักนะครับ
ถึงแม้ว่าหลายๆครั้งนะครับก็จะมีการสดุดีให้กับผู้นำในโลกนะครับ
โดยเฉพาะประเทศที่เป็นสมาชิกของสหประชาชาติ
แต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกคนจะได้รับเกียรตินี้เสมอไปนะครับ
ผู้นำที่ได้รับเกียรติในลักษณะนี้ก็ต้องเป็นผู้นำ
เป็นประมุขของประเทศที่มีผลงานที่โดดเด่น
เอาละครับเดี๋ยวคิดว่าน่าจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็ยังคงมีการพูดคุยนะครับที่เห็นอยู่ทางด้านซ้ายมือของคุณผู้ชม
ซึ่งเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา
ก็ได้กล่าวสะดุดีเทิดพระเกียรติในหลวงราชการที่ เก้า ไปแล้วครั้งหนึ่ง
แล้วก็ได้มีการยืนสงบนิ่งกันในที่ประชุมใหญ่ของสหประชาชาติ
ยังมีผู้แทนของบรรดาประเทศที่เป็นสมาชิกของสหประชาชาติ
ก็ได้มีการยืนสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาทีไปแล้ว
เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม

ก็จะเป็นการสะดุดีเทิดพระเกียรติ

อย่างเป็นทางการกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งเป้าหมายในการพัฒนาของสหประชาชาตินะครับ
ก็ได้ตั้งเป้าเอาไว้ในปี สองพันสามสิบ นะครับ
อีกประมาณ สิบสี่ ปีข้างหน้า
ในการที่จะพัฒนามนุษย์นะครับ
ซึ่งในด้านของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮา

ก็ถือว่าสอดคล้องกับการพัฒนาที่ยั่งยืน

ตอนนี้เริ่มขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันครับ
ภูมิพลอดุลยเดชน์
ตอนนี้ก็จะเป็นการเริ่มต้นนะครับในการเทิดพระเกียรติสดุดี
แด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับที่เสด็จสวรร
ก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับ

ซึ่งในหลวงรัชกาลที่เก้าก็เป็นที่รักของประชาชนชาวไทยแล้วก็คนทั่ว
จะจดจำพระองค์ว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่นะครับ
นั่นก็เป็นคำกล่าวสดุดีถวายพระเกียรตินะครับของ ประธาน กา ร ประชุมใน ครั้ง นี้ It's now my honor to give the floor to the Secretary General of the United Nations, His Excellency Mister Ban Ki-moon.
ต่อไป จะเป็น คำกล่าว ส ดุดีเทิดพระ เกียร ติ จาก นายบันคี มุนเลขาธิการสหประชาชาติครับ Your Excellency, Mister Peter Thomson, President of the General Assembly, Excellencies, distinguished

ที่เขาที่สูงตายจากคนไทยเป็นสัญญาณของพระเจ้า
เขาถูกยอมรับวิทยาศาสตร์ทั้งต่างที่
และรับรับรับบริหารที่สำคัญที่ทำให้ชีวิตของเขาดีกว่า
คิงปูมิบอลในการปวดกันสำรวจสร้างสุข

ขอเจ้าทีสู้เมืองระเบียงในที่๑๓๑เยกใหก้มยภาพนาที
ที่พระเจ้าบูมิบอลสร้างและเจอกับทุกคนที่ชอบพระเจ้าในการสร้างความรับใจ
ในความรับใจของพระเจ้าเชื่อว่าหลักศึกษาเชิงกับภารกิจไทยและภูมิธรรมไทย
เพื่อสร้างโลกศึกษาและภูมิธรรมศึกษาและภูมิธรรมชีวิต
จากนั้นแล้วความรักของประชาชนที่ได้เห็นผ่านทางโทรทัศน์
ได้เห็นจากทางด้านสื่อต่างๆที่ประชาชนนั้นเสียใจเป็นอย่างมาก
ต่อการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ เก้า

ต่อสิ่งที่พระองค์ได้ทุ่ มเทพระ วรกายทำงานมาเป็น เวลา Mister President, Excellencies,

นอกจากนั้นแล้วท่านก็พระองค์ยังคงเป็นผู้ที่พัฒนาประเทศไทยนะครับ
นอกจากนั้นแล้วก็ยังเป็นศูนย์กลางสร้างความเป็นเอกภาพ
ให้เกิดขึ้นในเวลาที่ประเทศไทยต้องผ่านมรสุมทางการเมือง
พัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ
แนวคิด การพัฒนา ที่ ยั่ งยืนก็ถือว่า มีความ สำคัญ ทำให้ ส หประชาชาติ ได้ มอบ รางวัล ให้กับ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เมื่อปี ส องพันห้าร้อยสี่สิบเก้า It is painful to lose a leader who cared so deeply about his country, the world, and humankind. His Majesty worked tirelessly.
ทางด้านของสหประชาชาติจึงขอแสดงความเสียใจ แล้วก็ยืนยันนะครับว่าจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศไทยรัฐบาลไทย
ใน เรื่อ งของ ป ระ ชาธิปไตย สร้าง สั นติภาพ และค วามสุขให้ เกิด ขึ้น ใน ประเทศไท ย ค รับ He was a king who was loved by his people and deeply revered internationally. A true leader who inspired his own nation and the rest of the world. As an advocate for education and building bridges between nations, King Bhumibol inspired and encouraged people to strive for peace and prosperity. As he wisely

Family and the people of Thailand. I thank you. ครับทางด้านของผู้แทนนั้นก็บอกว่านายหลวงนั้นเป็นนักพัฒนาที่ดี
แล้วการเป็นกษัตริย์แห่งการแห่งนักพัฒนานั้นก็จะเห็นได้จากการที่สหประชาชาติได้มอบรางวัลให้กับ

ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ

ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ

ขอบคุณครับ

ขอบคุณครับ

ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ

ขอบคุณครับ

De Tailandia. Muchas gracias. ครับนั่นก็เป็นนายคริสเตียนบาโร
นะครับซึ่งเป็นผู้แทนจากทวีปอเมริกาใต้จากป ระ เทศชิลี ก็ พูด เทิด พ ระเกียรติเป็นภาษา สเปน ซึ่ง ภาษาสเปนนี่ ก็ถือว่า เป็น ภาษาราชการ อย่างหนึ่ง ของ ส หประชาชาตินะครับ Thank the distinguished permanent representative of Chile, and I now give the floor to the distinguished permanent representative of the Niger, who will
ขอบคุณครับ

ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ

ขอบคุณครับ
ขอแสดงความเสียใจนะครับต่อการสู ญเสียครั้งนี้ ต่ อทั้งพระ His Majesty King
รมวงศานุวงศ์และก็ประ ชาชนของป ระเทศไทยนะครับ Bhumibol Adulyadej stood as a
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ

แล้วก็อุทิศพระวรกายในการทำงานเพื่อประสบกนิกรชาวไทย Much of Thailand's remarkable socio-economic development.
In the last decades. ในช่วงหลาย สิบปี ที่ ผ่านมาอุทิศพระวรกายในการ พัฒนาทั้งทาง ด้านสังคมและก็ เศรษฐกิจ His reign of seventy years confirmed
พระองค์จะได้ ทรง ได้รั บการ จดจำ จากประชาชนทั่ว โลกนะครับ เป็น ก ษัตริย์ใน ฐานะกษัตริย์ นักพัฒนา ค รับ The African Group is convinced that the legacy of the late king will continue to inspire the people of the Kingdom of Thailand and the international community.
Pursuit of the Sustainable Development Goals. พระองค์จะ ทรงเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับประชาชนชาวไทย ให้กับประชาคมโลก
ในการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับ

แล้วก็ในเรื่องของความสงบอิสรภาพ
แล้วก็ในเรื่องของสิทธิมนุษยชนทรงเดินทางไปอย่างไม่หยุดหย่อน ไป เยี่ยมประชาชน Good morning, everybody.
ใน พื้นที่ ที่ ห่าง ไกลนะ ครับ แล้วก็พระองค์ จะทรง ได้รับการ จ ดจำ ว่า ได้ ทำ งาน เพื่อ ประ ส บ ก นิกร ขอ ง พระองค์นะค รับ This is one of the many days that I feel very privileged to represent the host country of the United Nations, so as to have the chance to address you.
ทาง วิทยุ นะค รับน อกจากนั้นแล้ว ก็ ในการอุ ทิศพระวรกาย ในการ ทำงานแล้ว ก็เป็นสั ญลักษณ์ในกา รส ร้างค วาม เสถียรภา พ ให้ เกิดขึ้น ใน ป ระเทศครับ Deepest and most heartfelt condolences to Her Majesty Queen Sirikit, her children and grandchildren, and to the people of Thailand on the passing of
ที่เคมบริดจ์นะครับ แล้วก็ได้เคยได้เดินจากทางที่มหาวิทยาลัย
ได้ไปที่จัตุรัส ภูมิพล นะครับที่อยู่ที่ เมือง เคมบริดจ์ แมสซาชูเซ ตส์ Which sits adjacent to the Kennedy School and was named in honor of his birth.
ซึ่งมีการตั้งขึ้น เพื่อ เป็น การเทิดพระ เกียรติ Walking through King Bhumibol Square.
ในสถานที่ เสด็จพระรา ช ส มภพของในหลวงรั ชกาลที่ It is not uncommon.
และมีตัวเกมบริจน์ที่มีคำแพ้ที่กลับมา

ในกลุ่มที่เรา เรียก ว่า รากหญ้านะ ครับ And most of which aimed at tackling everyday problems.

การแก้ม ลิ งของพ ระบาทสมเด็จพ ระเจ้าอยู่หัวรั ชกาลที่เก้านะ ครับ To address the perennial floods that Thailand experiences. His Majesty remembered seeing as a child the way that monkeys

ลิงนั้นจะกินกล้วยเข้าไปแล้วก็เอากล้วยนั้นไป เก็บไว้ที่แก้มนะครับ Similar principle, water during heavy rains.

ที่จะกักเก็บน้ำในเวลาที่มีน้ำมามากแล้วอาจจะเกิดปัญหาอุทกภัยขึ้น Many of

Also came, he said, to affirm our two nations' unique friendship and shared values. ทางเสด็จ พระราชดำเนินกลับไป ที่ เคมบริดจ์ซึ่งเป็น สถาน ที่ เสด็จพระราช สมภ พ As he put it, friendship of one government for another is an important thing, but it is friendship of มิตรภาพ ระหว่าง
People รัฐบาลกับรัฐบาลก็เป็นสิ่งสำคัญแต่ว่าในระดั

ต่อสถานการณ์คอบครัวสถานการณ์คอบครัว
การให้ไม่ต้องการการตอบแทนครับ
ต ลอดพระชนชีพของพระองค์พระองค์พยายามที่จะหาทางในการที่จะช่วยเหลือประ
One does for family. And His Majesty considered all the people of Thailand to be his family. นั่นก็คือควา มหมาย ของคำ ว่า ครอบครัวของ พระอง ค์ ท่าน ทำให้กับ ครอบครัวของพระองค์ How
Majesty as a member of their family, คนไทยทุกคนก็มี ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เป็นเหมือนกับสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัว to be King chose to live his life. Thank you. และ
นั่นก็คือสิ่งที่ในหลวงนะครับได้ทรงปฏิบัติมาตลอดพระชนชีพ
แล้วก็เลือก ที่จะทรง ป ฏิบัติ มาเช่นนั้น Distinguished Permanent Representative of the United States, and I now call on the distinguished Permanent Representative of Thailand.
ต่อไปจะเป็น ผู้แทนจากประเทศไทยนะครับ คุณวีรชัยพลาไสย

ชาติ ด้วย Majesty King Bhumibol was the guiding light of Thailand. Through the many crises.

วลจิตวิญญาณของประชาชน ให้คำ แนะนำ ทิ ศทาง Direction. He was a symbol of our national unity,
The kingdom's cultural and social integrity, providing spiritual. เป็ นเสาหลักทำให้เกิด เอกภาพ

ต่อต้นของวิสัยทัศน์ในการประกาศที่สมบัติภาพ
ต้นของรัชสมัยนะครับก็จะมีวิสัยทัศน์ท่านพระองค์ทรงมีวิสัยทัศน์ในการพัฒนา

โดยที่จะไม่ทิ้งใครไว้อยู่เบื้องหลัง
นะครั บ four thousand royal development projects, His Majesty empowered the poorest and the most vulnerable, improved the เพราะฉะนั้น จึงเป็น ที่มาของ โครงการพระราชดำริก ว่า สี่พัน โครงการ

การพัฒนาปรับปรุง ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน
ที่อยู่ในถิ่น ทุรกันดาร ห่าง ไกล Society that is mindful of
The environment. His Majesty guided the way for transforming the kingdom from what was รวมถึงการดูแล รักษาสิ่ง แวดล้อ ม
ในสถานที่ล้อมอยู่ในสงสารที่นี้
Country that it is now. ทรง ทำให้ประเทศไทยที่เคยอยู่ประเทศที่เป็น ประเทศด้อย พัฒนานะครับ ขึ้นมา เป็ นป ระเทศที่ Mister President, His Majesty
เคยเสด็จพระราชดำเนินมาที่ สำนักงานใหญ่สหประชาชาติสองครั้ง

พันเก้าร้อยหกสิบ นะครับ His Majesty's pioneer work on crop substitution.
And Integrated Rural Development, started in the early nineteen sixties, has over the years been praised by the U N Office on Drugs and Crime as an effective means to eradicate illicit drug production. ในช่ว ง ทศวรรษที่ หนึ่งพัน เก้า ร้อยหกสิบ ก็ ทร ง ได้เริ่ม กา ร โครงการ ปลูกพืช ทดแทน โครงการ พัฒนา ต่าง ๆ
นั่นก็คือเพื่อเป็นการ ที่จะ กำจัดนะ ครับยาเสพติด The work has indeed developed globally recognized.
Concept of alternative development, which has successfully turned countless opium ซึ่งตอนนี้ก็เป็ นแนวคิดนั้ นก็ถือว่าเป็นที่ ยอมรับไปทั่ว โลกนะครับ
Poppy fields in many countries around the world into horticulture plantations, handicraft and vocational training centers, or even tourist attractions. ก็ได้ถูก นำไปเป็นใช้เป็ นแนวทาง ใน การที่ จะ ยกเลิกการ ปลูกฝิ่นใน หลาย ๆ พื้นที่ทั่วโลกครับ The U N and its specialized
To the cause of sustainable development, thus presenting His Majesty with the F A O's Agricola Medal in nineteen ninety-five, the U N Habitat Scroll of Honor. งานที่ พระองค์ ทร ง อุทิศพระ วรกายตลอด พ ระ ชน ชีพนะครั บ ในการพัฒนา อย่า ง ยั่งยืน

Development. The philosophy has been successfully practiced in Thailand and many other countries in both agricultural and business sectors, as well as in public administration. ซึ่งปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียง นั้นก็ นำ ไปใช้ป ระสบความ สำเร็จทั้ ง ในป ระเทศไทยแล้วก็ในประเทศ อื่นๆนะครับ
We are proud to have been able to share this gift with our friends here at the United Nations over the years. ซึ่งในฐา นะป ระเทศไทยนั้ นก็ถือว่ามีความภูมิใจในการ ที่จะร่วมกัน แบ่งปัน Monsieur le Président, nous

คิดปัญญาเศรษฐกิจพอบเทียนนะครับ
Commune pour atteindre les objectifs de développement durable à l'horizon deux mille trente. Au nom du peuple thaïlandais et du gouvernement royal de Thaïlande, permettez-moi d'exprimer une fois de plus notre profonde gratitude et notre appréciation la plus sincère pour les condoléances témoignées durant cette période la plus triste. ตอนนี้ท่านทูตวีรชัย ก็พูดเป็น ภาษา ฝรั่งเศสซึ่ ง ถือว่าเป็นภาษา ราชการ ภา ษา หนึ่งนะ ครับของ สหประชาชาติ Je vous remercie.
ครับนั่นก็คือท่านทูตวีรชัยพลาไสยนะครับ ซึ่งเป็นเอกอัครราชทูตไทยประจำสหประชาชาติ ที่ได้ขึ้นมากล่าวสดุดีแล้วก็
Turn to sub-item D of the agenda item one one four for the election of fourteen members of the Human Rights Council to replace those members. ถวายพระ เกียร ติ แด่ พระบา ท สมเด็จพระปรมิน ท ร มหา ภูมิพล อดุลย เดชครั บ
Members whose term of office expires on thirty-first December twenty sixteen. และ คิดว่านี่ก็ คือทั้งหมดนะ ครั บ ข อง การกล่าว ถวายสดุ ดี
แล้วก็ต่อมาด้วยนายบันคีมุนเลขาธิการสหประชาชาติ
จาก นั้น แล้วก็มีผู้ แทนจาก ห้าภู มิภาค ทั่ วโลกนะค รับ The Russian Federation, Saudi Arabia, South Africa, the
ได้สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นมาในการกล่าวสะดุดี
ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจากชิลีในทวีปอเมริกาใต้
จากจอร์เจียนะครับจากคูเวต
ซึ่งเป็นตัวแทนในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก สหราชอาณาจักร
ซึ่งเป็นตัวแทนจากยุโรปตะวันตกนะครับ
แล้วก็ไนเจอร์ซึ่งเป็นตัวแทนจากทวีปแอฟริกา
จากนั้นทางด้านของเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำสหประชาชาติ
คุณซาแมนธาพาวเวอร์ก็ได้ขึ้นมากล่าวสดุดี

แล้วก็ปิดท้ายไปเมื่อสักครู่นะครับ
นั่นก็คือคุณวีรชัยพลาสัยซึ่งเป็นเอกอัครราชทูตไทยประจำสหประชาชาติ
ซึ่งเนื้อหาโดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นการยอมรับของสหประชาชาตินะครับ
ที่จะระลึกจดจำพระองค์ในฐานะกษัตริย์นักพัฒนา
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ซึ่งได้มีการนำไปปรับใช้ในหลายประเทศ
แล้วก็ตรงกับเป้าหมายของสหประชาชาตินะครับในการพัฒนาที่ยั่งยืน
จากนั้นแล้วก็ยังคงสะดุดีพระองค์ทั้งในฐานะที่เป็นนักกีฬาเป็นนักดนตรี
มีการใช้ดนตรีในการสารสัมพันธ์เชื่อมความสัมพันธ์
รวมไปถึงสดุดีเทิดพระเกียรติพระองค์ที่อุทิศพระวรกายตลอดพระชนชีพ
นะครับในการที่จะแก้ไขปัญหาของประสบกนิกร
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในท้องถิ่นที่ธุรกันดาล
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการในพระราชดำริหลายพันโครงการ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในการโครงการปลูกพืชทดแทน
ในการที่จะปลูกพืชทดแทนไม่ให้เกษตรกรหรือว่าชาวเขานั้นไปปลูกฝิ่น
ซึ่งก็มีการนำไปปรับใช้ในหลายๆประเทศและทั้งหมดนี้นะครับ
ก็คือการสะดุดีแล้วก็เทิดพระเกียรติจากที่ประชุมของสหประชาชาติ
ซึ่งไม่บ่อยครั้งนักนะครับที่จะมีวาระการประชุมในลักษณะนี้
ซึ่งเหล่าประสบกรณิกรชาวไทยก็ต้องภูมิใจ
ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
หลวงราชการที่ เก้า ของชาวไทยทุกคนนั้นได้รับเกียรติอันสูงสุด
แล้วก็ได้รับการยอมรับในฐานะกษัตริย์นักพัฒนาครับ